เสือโหยนี่เขาเป็นฉายาของอดีตผู้ต้องขังทั้งคดีลักทรัพย์และคดีข่มขืน

ชาวบ้านที่อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานีเขาก็โอเคเอาอยู่ในคุก
แต่หลังจากนั้นสองเดือนที่ผ่านมาพ้นโทษค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยอยู่บ้านไม่เป็นอันอยู่บ้านเลย

และสรุปสุดท้ายความกลัวมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะเขา ไปก่อเหตุอีกแล้ว โอ้โห ครับ
ไปขโมยเงินผู้หญิงคนหนึ่งในขณะที่ผู้หญิงเขายังยืนอยู่ในบ้านอยู่เลย
สำหรับผู้ชายคนนี้นะคะฉายาของเขา

เอามาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะคือโลกโซเชียลมีเดียมีการโพสต์เตือนภัย
ผู้ชายคนนี้ที่มีฉายาว่าเสือโหยเป็นอดีตผู้ต้องหาคดีข่มขืนลักทรัพย์
หลายสิบคดีคือเยอะมากอะพ้นโทษออกมาสองเดือนก่อน
ชาวบ้านอยู่อย่างหวาดภาวะโดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงไม่กล้าออกมากรีดยางในเวลากลางคืน
ปิดประตูบ้านตั้งแต่หัวค่ำ กรีดยางเฉพาะตอนกลางวัน
นี่คือชื่อจริงของเขานะคะนายอนุสรสมบุญค่ะนี่เป็นชื่อจริงและหน้าตา
ก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่คือประวัติของเขานะคะ
คดีล่าสุดที่เขาก่อหลังจากที่พ้นโทษออกมา ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ
ตำรวจสพคีรีรัฐนิคมสุราชได้รับแจ้งความจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ชื่อว่าคุณจุธามาศศรีสินเป็นชาวตำบลย่านยาว
บอกว่าตอนนั้นดิฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวแล้วเจ้าเสือโหยเนี่ยเข้ามาในบ้าน
มาขโมยเงินเงินเนี่ยวางไว้หน้าขนำในสวนยางพารา
เอาไปเลยสามพันบาทตกใจมากเรียกสามีเรียกพ่อ
โหยมาขโมยเงินเสือโหยมาขโมยเงินทั้งสองคนได้ยินแบบนั้น
พยายามวิ่งไล่ตามแต่จับไม่ได้นะคะเจ้าเสือโหยมันหนีไปได้
ก็เลยเดินทางเข้าแจ้งความเพราะกลัวว่าวันข้างหน้าจะไม่ได้มาเอาเฉพาะเงินสิ
เดี๋ยวจะมาก่อเหตุรุนแรงอย่างอื่นอีกนะอ้าวฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
เทไข่ไส้ในท้า หมอออกมาแล้วแล้วอะ เสือห้อยมันเอาไปแล้วอะคะหมอออกมาเลยถึงมันโดดมันโดดไปนุ้ยก็วิ่งยิกกันเลย วิ่งวิ่งยิกตามมันไปแต่ไม่ทัน เปิด เปิดจึงยิบเอาแต่ใบใบเพ่สั่งใบยี่สิบมีใบพันทอง ใบพันสองใบ ไงเล่า ให้ฟังหน่อย
ใบห้าร้อยใบหนึ่งแล้วก็ใบร้อยกี่ใบนุ้ยก็ไม่ได้นุ้ยก็ไม่ได้นับ
มีใบยี่สิบดึงเอาไปเม็ดไว้ให้แต่เรียน
เราก็วิ่งตามแต่ไม่ทัน แค่มันไปเองค่ะ
กลับมาเอามีดด้วยกลัว ก็กลับมาเอามีดไปกัน
ช่วงจังว่าแค่ว่ากลับมาเอามีดมาเอาพลาไปเนี่ยแหละแค่ไม่ทันมันนะ
เอาไปเม็ดเลยก็คือเอาไปหมดเลยแหละ ใช่ เอาแบงค์ไปหมดเลย
แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยห้าร้อยแบงค์พัน อืม อ่าน่ากลัวนะคะ
คนที่ดูแลพื้นที่นั้นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างนะ
ยุทธนาเล็กขาวค่ะเปิดเผยว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเอง
ตอนนี้อาสาสมัครประจำหมู่บ้านเองนะคะในตำบลท่าขนอนตำบลบ้านยาง
และตำบลย่านยาวจัดชุดตระเวนเฝ้ายามเฝ้าระวังดูแลชาวบ้าน
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนกระจายกำลังออกติดตามตัวเสือโหย
ออกมาได้สองเดือนสงสัยอยากจะเข้าไปในคุกอีก
ก่อเหตุแบบนี้นะคะตำรวจไม่เก็บไว้แน่นอน
ล่าสุดตำรวจสภคีรีรัฐนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็เป็นข้อมูลที่เชื่อว่าตำรวจทำงานจริงจังมากยิ่งขึ้น
ก็คือรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว
ในคดีลักทรัพย์และข่มขืนคาดว่าตอนนี้
น่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวนะคะ
คนที่อยู่ในพื้นที่เองตำบลท่าขนอนตำบลบ้านยาง
ตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมสุราธานี
ตอนนี้ก็ระมัดระวังตัวในระหว่างการจับกลุ่มค่ะ ครับ